ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทย
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยสำเร็จไปขั้น หนึ่งแล้วครับ อืม
เป็นการกล่าวในวันต่อต้านการค้ามนุษย์
และปัญหาเรื่องนี้รัฐบาลให้ความสำคัญมาตลอด
เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
จะมาขีดเส้นใต้กันชัดเลยนะคะสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น
รวมทั้งแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ

เชิญ ขอบคุณครับคุณดาวครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับ

ข่าวที่คุณกอล์ฟอ่านไปเมื่อกี้ยังตกสาระสำคัญอยู่อีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือว่านอกจากจะมีการมอบรางวัลให้กับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้ว
วันนี้จะเป็นการลงนามกับองค์กรประมาณหกสิบองค์กรครับ
เพื่อร่วมมือกันป้องกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์
ศัพท์คำว่าค้ามนุษย์เนี่ย สังคมไทยฟังแรกๆก็งงๆครับ
เราไม่เอ๊ะอะไรกันค้ามนุษย์ เออมนุษย์เอาไปค้าไปขายกันได้ยังไง
แต่ว่าเรื่องของคำว่าค้ามนุษย์เนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่เอาเมื่อปีกว่าที่ผ่านมา
จำได้ไหมครับตอนนั้น สหรัฐอเมริกาเขาประกาศให้เราไปอยู่เทียร์สาม
ประเทศที่อยู่ในกลุ่ม Tier สามก็คือว่าเขาจะตัดสิทธิเรื่องการค้าเกี่ยวกับเรื่องภาษีอากรที่ส่งสินค้าเข้าประเทศเขา
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อปีกว่าที่ผ่านมา
รัฐบาลได้พยายามจะเอาจริงเอาจังเพื่อปลดไทยให้ปลดล็อกออกจากเทียร์สามให้ได้
เป็นข่าวคลึกโครมตอนนั้นท่านผู้ชมจำเรื่องของโรฮิงญาได้ไหมครับ
โรฮิงญาหรือโรฮิงจาเนี่ย ที่เขามีปัญหากันเองในประเทศเขาที่พม่า
เขาไม่สามารถจะอยู่ประเทศเขาได้เขาต้องการไปอยู่ประเทศที่สามที่มาเลมั่งที่โน่นที่นี่
แต่ว่าแน่นอนเขาจะมาขึ้นฝั่งที่เมืองไทยเพราะ ประเทศไทยเราเป็นทางผ่าน
เมื่อขึ้นฝั่งในเมืองไทยข่าวที่ได้เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่า
ไปมีกระบวนการค้ามนุษย์ โดยคนของไทยร่วมมือกับคนของเขาส่วนหนึ่ง
ไปเอาเงินเอาทองกับคนที่ต้องการจะไปอยู่ประเทศที่สาม
แล้วเกิดอะไรขึ้นยังไงไม่รู้
มีคนตายเป็นร้อยร้อยศพไปขุดเจอกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้นมาเป็นข่าวดังไปทั่วโลก
ฉะนั้นรัฐบาลตอนนั้นก็เป็นรัฐบาลคอสชนี่แหละครับ
ได้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มาก เอาจริงเรื่องจังเรื่องนี้มากยังไงครับ
ทุกทีที่ผ่านมาเรื่องแบบนี้ ไม่มีทางที่จะไปจับคนใหญ่คนโตได้
แต่คราวนี้จับทหารยศพลโทได้ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จับตำรวจได้หลายคนด้วย ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จับนักการเมืองท้องถิ่นที่ว่ามีอิทธิพลนักอิทธิพลหนาเนี่ยโดนเข้าไปหมด
ร้อยกว่าคดีที่นายกรัฐมนตรีบอกเมื่อสักครู่ จับดำเนินคดี จับดำเนินคดี
ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่ แล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไปหนึ่งปี
เมื่อวานนี้วันที่ห้ามิถุนายน เขาจัดให้เป็นวันต่อต้านการค้ามนุษย์
วันที่หกคือวันนี้นายกก็ไปมอบรางวัล
หนึ่งปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าทำงานไปได้เยอะ ถือว่า
ทำงานไปได้เยอะแต่ ยังมีปัญหา ก็คือว่าเมื่อตอนที่เกิดเหตุใหม่
เราเอาจริงเอาจังกันมาก แต่พอมาถึงวันนี้มีความรู้สึกไหมครับว่า
ลานมันทำท่าจะหย่อนเหมือนเดิมแล้ว
รู้กันในหมู่ปฏิบัติหน้าที่ว่าการเอาจริงในการบังคับใช้กฎหมาย
ย่อนยานลงไปครับ ย่อนยานลงไปไม่เหมือนตอนที่เกิดเรื่องนี้ใหม่ๆ
ฉะนั้นสิ่งที่นายกและผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องกำชับต่อไปก็คือว่า
ลานจะต้องไม่หย่อนครับ จะต้องใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ฉะนั้นปัญหาไม่หมด เพราะขณะนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับโลหินจาเกี่ยวกับอุยกู ปัญหาก็เกิดของเขากันเองนะครับ
เขาอยู่ประเทศเขาไม่ได้กันเองเราไม่เกี่ยวอะไรกับเขาหรอก
แต่เขามาใช้บ้านเราเป็นทางผ่าน
สถานการณ์ในขณะนี้ก็ไม่ใช่ว่าหมดไป
เพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าข่าวมันน้อยลง
เหตุผลที่ข่าวน้อยลงก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
เราไม่อยากให้ข่าวนี้มันอึกกระทึกคลึกโครมมาก
เดี๋ยวจะกระทบ ต่อชื่อเสียงของประเทศหนักเข้าไปอีก
เพราะเรากำลังอยู่ในระหว่างที่อเมริกากำลังจับตามองอยู่
ปีที่ผ่านมาว่าเขาจะปลดล็อกเราไหม
ปีที่แล้วเขาจัดเราไปย้อยอยู่เทียร์สาม
ปีนี้นี่แหละประมาณปลายปลายมิถุนาเนี่ย
เขาจะประกาศอีกทีหนึ่งว่า เรา อยู่ในกลุ่มไหนเทียไหน
ถ้าอยู่ในเทียร์สามเหมือนเดิมนั้นยุ่งเลยครับ
เพราะมันจะนำไปสู่ การ ที่เขาเคยละเว้นให้สิทธิ์
เราในการสั่งสินค้าจากบ้านเราไปขายในอเมริกา
เราส่งไปเขาก็ คิดภาษีศูนยากากรถูกลง
ก็ทำให้สินค้าเราไปสู้กับเขาได้
แต่ถ้าเขามีมาตรการลงโทษว่าอ้าว
เธอไม่เอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องกับเรื่องการค้ามนุษย์
และให้เราอยู่ในเทียร์สามเหมือนเดิม
สิ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือว่าการตัดสิทธิภาษีศุลกากรมีโอกาส
ถ้าเป็นอย่างนั้นสินค้าบ้านเราที่ส่งไปอเมริการาคาต้องแพงขึ้น
ราคาแพงขึ้นแล้วเราไปสู้กับเวียดนามไหวเหรอครับ
เขาได้สิทธิพิเศษภาษีศุลกากรเราไม่ได้
อ้าว แล้วจะยังไงยอดของการส่งออกตอนนี้ ก็ยิ่งมีปัญหาอยู่แล้ว
ว่าส่งออกของเรามีปัญหามากแล้วถ้าไปเจอการประกาศปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย
อีกไม่กี่วันเนี่ย ว่าเรายังคงอยู่ในเทียร์สามเข้าไปอีก
เสียหายทางเศรษฐกิจมากนะครับเรื่องของการส่งออก
ท่านผู้ชมก็รู้ว่าเรื่องเงินจากการส่งออกนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ในการที่จะมากระตุ้นเอาเงินเข้ามาในประเทศในระบบเศรษฐกิจ
ถึงเราพยายามจะบอกว่าเราพยายามจะหาทางมาตรการเราค้าขายกันเอง
เราพยายามจะไม่พึ่งการส่งออกมากแต่ในทางปฏิบัติในทางข้อเท็จจริงมันหนีไม่พ้น
ฉะนั้นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือว่าหนึ่ง รัฐบาลจะต้องทำอย่างที่นายกรัฐมนตรีว่า
คดีเก่าๆไปถึงไหนยังไง ส่งฟ้องแล้วกี่คดีอยู่ในขั้นตอนไหน
ฝ่ายที่นั่งฟังนายกพูดอยู่เมื่อเช้าเนี่ยจะต้องมีคำตอบให้นายก
และคำตอบนี้ประชาชนสาธารณชนควรจะรับรู้ด้วยว่าแต่ละคดีดำเนินการไปถึงไหน
เพราะเกี่ยวกับคนใหญ่คนโตเยอะๆทหารยศพลโทก็มีคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะ
ไอ้ตอนจับนั้นคึกคักคึกคักแต่ว่าพอพอเอาไปสักพักหนึ่งคดีไปถึงไหน
นี่หนึ่งหนึ่งที่ที่รัฐบาลจะต้องกำชับให้ทำเหมือนที่นายกพูดเมื่อ เมื่อเป็นข่าวสักครู่
อันดับสองถัดมาก็คือว่าการบังคับใช้กฎหมายต้องเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องครับ
ลานหย่อนไม่ได้เพราะผมบอกเมื่อกี้ว่าปัญหายังมีอยู่
ชาวโลหินจาที่เขาเข้ามาเนี่ย ก็ยังมาเป็นเรือเรืออยู่เหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าสภาพของปัญหาอาจจะเบาบางลง
เพียงแต่ว่าข่าวนี้มันอาจจะ ไม่เป็นข่าวคลึกโครมเหมือนในอดีต
ฉะนั้นประเทศที่เขามีปัญหากันเองแล้วใช้เราเป็นทางผ่านอันเนี้ยเราลำบาก
ต้องขวดขันเรื่องตำรวจด้วย
พลตำรวจสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง ปีกลายท่านเป็นผบตรท่านพูดเองนะผมจำได้
ท่านบอกว่ามีตำรวจที่เกี่ยวข้องกับกระบวนค้า มนุษย์ยังมีอีกมาก
เพราะกระบวนการค้ามนุษย์เนี่ย ถ้านักการเมืองไม่เอาด้วย
นักการเมืองท้องถิ่นไม่เล่นด้วย ตำรวจไม่เล่นด้วยเขาทำไม่ได้หรอก
มันเป็นกระบวนการใหญ่มันเรื่องใหญ่
ฉะนั้นประการที่สองที่รัฐบาลควรจะกวดขันเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะตำรวจอย่าเป็นเสียเอง ผมก็อยากให้ผบตรคนใหม่
รับไม้มาจากผบตรคนเก่า พลตำรวจเอกสมยศตอนนั้นก็ ก็เอาจริงเอาจังมากนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานหนึ่งในช่วงที่ว่าท่านมาอยู่แค่หนึ่งปี
แต่ผลงานอื่นเนี่ยเอาละไม่พูดกันแต่ผลงานเรื่องเอาจริงเอาจังกับการค้ามนุษย์
เอาจริงเอาจังกับตำรวจเนี่ย ใช้ได้ อีกประการต่อมาก็คือว่าคนที่เขา
คนที่เขาไปเอาจริงเอาจังเนี่ยอย่าให้เขาเดือดร้อน
เราได้ยินข่าวว่านายตำรวจบางคนบอกอยู่เมืองไทยไม่ได้
ต้องอาศัยลีภัยไปอยู่ต่างประเทศแล้วเขาไปพูดเองว่า
เขาไปเอาจริงเอาจังกับกระบวนการค้ามนุษย์แล้วเขาอยู่เมืองไทยไม่ได้
ต้องลาออกลาออกแล้วอยู่เมืองไทยก็ไม่ปลอดภัย
ต้องไปอยู่ที่ไหนล่ะออสเตรเลียโอ้ยข่าวนี้ออกไปเสียชื่อครับ
บอกอะไรกันคนทำผิดแล้วตำรวจไปจับตำรวจอยู่ไม่ได้
ก็แปลว่ามีการคุ้มครองเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สหรัฐเขาจับตามองอยู่
สุดท้ายกันมาก็คือว่า เรื่อง ที่จะต้องมีการร่วมมือกับหลายองค์กรนี่แหละ
ก็ต้องคอยจับตาดูว่า รัฐบาลจะลงนามกับองค์กรเอกชนองค์กรโน่นองค์กรนี่
ประมาณหกสิบองค์กร นี่คือข่าวดีของประเทศไทยนะครับ
ว่าเราจะเอาจริงเอาจังนายกรัฐมนตรีพูดชัดละ ก็เหลือที่ลองลองลงมา
ว่าจะเอาจริงเอาจังแค่ไหนเพราะนายกแหมวันหนึ่งท่านก็สั่งหลายเรื่อง
สั่งหลายเรื่องคนที่จะเอาไปปฏิบัติจะตามทันหรือตามไม่ทันไม่รู้
แต่เราหวังว่าถ้าเอาจริงเอาจังอย่างที่นายกว่า
ปลายเดือนมิถุนายนนี้ เราจะหลุดพ้นจากการจัดอันดับของสหรัฐอเมริกา
เราจะไม่อยู่ในเทียร์สามแต่ถ้าผลตรงกันข้าม
ปลายเดือนนี้เราอยู่ในเทียร์สามเหมือนเดิมอันนี้ยุ่งแน่ๆเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการส่งออกครับ

ส่วนมากช่วงหลังมาที่เห็นข่าวนะคะนำ เสนอแต่เรื่องของแผนการปฏิบัติงาน ครับ
จะทำอย่างไรถึงจะหลุดพ้นเทียร์สามนะคะ
ไม่ค่อยเห็นข่าวเรื่องของความสำเร็จของฝ่ายปฏิบัติการเลยว่าจับใครได้บ้างแล้ว

ผมตั้งข้อสังเกตว่ามีความพยายามที่ไม่อยากให้เป็นข่าว
คล้ายๆพอเป็นข่าวแล้วมันเหมือนประจานว่าเรายังมีปัญหาเยอะ ค่ะ
ก็คงมีความพยายามส่วนหนึ่งที่ไม่อยากให้เป็นข่าว